ส่วนไอ้กระแสข่าวลือที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันหลุดออกมาเพราะอะไรเนี่ย
วางไว้ก่อนแต่พอมันหลุดออกมาแล้วก็คือเรื่องของการจะยุบ
การฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อมันเกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวงฮะ
เพราะว่าคนแห่แหนกันไปครับคราวนี้เนี่ยแน่นไหลไหลกันเข้าไปเลยครับ

หลายคนถามว่าจัดให้มันดีกว่านี้ได้ไหมนะฮะ
เรื่องของการจัดระเบียบแค่นี้
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมา

ในโลกออนไลน์นะครับเขาแชร์เนี่ยครับภาพเหล่านี้ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบรรยากาศการไปฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
ประชาชนมากันอย่างแออัดครับหนาแน่นทีเดียว
ชาวเน็ตหลายคนตกใจฮะผมเห็นก็ตกใจ

บางคนตั้งคำถามว่าเหตุใดถึงไม่กระจายวัคซีน
ไปตามเขตนะไปตามเขตในจังหวัดพื้นที่
สีแดงเข้มหรือตามอำเภอตามตำบลก็ได้นะครับ
บางคนบอกว่าเห็นคนมามาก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
ถ้าข้อมูลนี้มีส่วนจริงเยอะกว่าส่วนเท็จ
นั่นคือคนไทยอยากฉีดวัคซีนนะฮะ
บางคนก็เล่าบอกว่าจุดนี้เขาให้ผู้ติดตามไง
ผู้ติดตามเนี่ยฉีดด้วยได้
บางคนล่ะครับไม่มีผู้สูงอายุเป็นของตัวเองหรอกครับ
ไปหาผู้สูงอายุมาแล้วก็หวังว่าตัวเองจะได้ฉีดด้วยนะครับ

ฉันจะได้ฉีดวัคซีนก่อนคนอื่นเขาด้วย
แล้วมีบางลายนะหนำซ้ำนะไปขอเขามาเป็นผู้ติดตามนะ
แล้วปรากฏว่าพอไปถึงขาไปพาไปนะ
ขากลับทิ้งเขาซะอย่างนั้นผู้สูงอายุนะครับ
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่สถานีกลางบางซื่อครับ
เมื่อเวลาประมาณบ่ายสองโมงที่ผ่านมา
บรรยากาศก็นั่นแหละฮะเป็นอย่างที่เขาแชร์กันในโลกออนไลน์
ประชาชนมากันเต็มพื้นที่
คุณลุงคนนึงเนี่ยคือท่านนี้เนี่ยมาฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ

เดินทางมาจากจังหวัดนครปฐมมาฉีดวัคซีนที่นี่
โดยโทรศัพท์จองคิวฉีดวัคซีนเมื่อวาน
แล้วก็ได้มาวันนี้เลยคืออยู่ในกลุ่มไงถึงได้เร็วนะฮะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ยังดูแลดี
แต่ลุงยังเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างนอก

เพราะต้องใช้เวลานานโอ้โหคุณผู้ชม
หัวดำนั่งติดกันไปหมดเลยนะ
ต้องใช้เวลานานกว่าจะเข้ามาข้างในเพื่อฉีดวัคซีนได้
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ออกมาปฏิเสธแล้วบอกไม่จริงนะ
เรื่องที่จะมาปิดศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเนี่ย

ท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมผู้เกี่ยวข้องในเรื่องนี้แล้ว
สำหรับผู้สูงอายุคนที่มีน้ำหนักเกินหนึ่งร้อยกิโลกรัม
และหญิงตั้งคันที่ตั้งคันเกินสิบสองสัปดาห์ขึ้นไปแล้วเนี่ยนะ
จะมีไปถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สี่
วันเท่านั้นทำให้มันดูดีกว่านี้ได้ไหม
มีคนเขาฝากมาบอกนะ
แล้วเดี๋ยวจากนั้นวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไปเนี่ย
เขาบอกจะเปิดฉีดให้กับประชาชน สิบแปด ปีขึ้นไป
แล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรังที่ผ่านการลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเรียกประชุมแล้วเดี๋ยวมีท่านรัฐมนตรีคมนา
คมมีผมมีผู้ที่เกี่ยวข้อง จากทั้งสองกระทรวงแล้วก็สบค ก็คงจะประชุมหารือกันแต่คงไม่ได้เป็นไปตาม พาดหัวข่าวแล้วครับโหพาดหัวแรงเหลือเกิน ยุบสถานี
บางซื่อมันยุบได้ยังไงอะวันหนึ่ง เมื่อวานก็ เกินล้านคนไปแล้วนะ ไม่ต้องกังวลครับเราทำสิ่งที่ดี
เพจศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อนะครับ
ประกาศให้กลุ่มประชาชนนะครับ
ทั่วไปที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปนะฮะ
ลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่ง
ในวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนี้เวลา เก้าโมงเช้า
เครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่ใช้อยู่นะครับ
แล้ววิธีการเป็นยังไงท่านไปดูในเครือข่ายมือถือท่าน
เขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับ
โดยกลุ่มประชาชนทั่วไปนี้นะครับ
จะได้รับการจัดสรรวัคซีนวันละ หนึ่งหมื่น โดส
ขณะเดียวกันผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
รวมถึงผู้ป่วยเจ็ดกลุ่มโรคเรื้อรัง
ก็ยังสามารถลงทะเบียนได้
โดยจะได้รับการจัดสรรวัคซีน หนึ่งหมื่น โดสเช่นกันนะครับ
ซึ่งจะเริ่มฉีดตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้

มันก็ไม่ได้แน่นขนาดนี้ไอ้ข่าวลืออะไรต่าง

การฉีดวัคซีนที่ผมชื่นชมท่านผอถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ท่านเป็นผอของสถาบันโลกผิวหนัง

บอกว่าท่านบริหารจัดการได้ดีมาก